เป็นคดีที่คนร้ายยิงหญิงสูงอายุสองคนจนเสียชีวิต
ว่าสาเหตุน่าจะมาจากที่คนร้ายนั้นไปทวงหนี้ยาเสพติดจากหลานชาย
แต่ไม่เจอหลานชายก็เลยฆ่าหญิงสูงอายุเพื่อเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู
ซึ่งเราจะมาดูรายละเอียดของคดีนี้รวมถึงติดตามความคืบหน้าของคดีด้วยนะคะ
ซึ่งชุดสืบสวนของกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปด
เข้าร่วมคลี่คลายคดีสังหารนางชวนช่วยชูใจอายุ เจ็ดสิบสาม ปี
และนางแจ่มใจซื่ออายุ หกสิบเอ็ด ปี ซึ่งถูกยิงเสียชีวิตเมื่อสองวันก่อน
ตามคำสั่งของพลตำรวจโทเทศาสิริวาโทผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค
ที่สั่งให้ทำงานร่วมกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรนาบอนจังหวัดนครศรีธรรมราช
และตำรวจชุดสืบสวนจากกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
พร้อมกำชับพลตำรวจตรีชัยพร เอกพรพิษ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
เข้าดูแลคดีนี้ด้วยตัวเองค่ะ
ตำรวจได้รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลจังหวัดทุ่งสงอนุมัติออกหมายจับมือปืนที่สังหารสองหญิงชรา
เพราะรู้ตัวคนร้ายแล้ว เบื้องต้นทราบว่าเป็นหลานชาย อดีตนายทหารยศพลโท และเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ขณะนี้อยู่ระหว่างการหลบหนีออกนอกพื้นที่
แต่ชุดสืบสวนของกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดได้ส่งกำลังตำรวจติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ
อย่างที่บอกไปว่าคดีนี้เกิดขึ้นเมื่อสองวันก่อนค่ะคุณผู้ชมคะที่ตำบลนาบอนอำเภอนาบอนคนร้ายสองคน
ใช้รถจักรยานยนต์เป็นพาหนะ บุกยิงนางชวนเสียชีวิต และยิงนางแจ่มเพื่อนบ้านที่เห็นเหตุการณ์เพื่อปิดปาก
สาเหตุคาดว่ากลุ่มคนร้ายมาทวงหนี้ยาเสพติดจากหลานชายของนางชวนให้กับผู้ค้ายาเสพติดรายใหญ่รายหนึ่ง
ที่มีบารมีมีอิทธิพลในพื้นที่รอยต่อจังหวัดนครศรีธรรมราชกับจังหวัดสุราษฎร์ธานี
แต่ไม่พบหลานชายคนนี้ก็เลยสังหารหญิงสูงวัยเป็นการฝากความแค้นหรือไม่ก็น่าจะเป็นการเชือดไก่ให้ลิงดู
ไปดูความคืบหน้าของคดีนี้นะคะ กับพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

เป็นแม่ของของ

อย่างของนางแจ่มนี่ก็คือเป็นแม่ของ

บ้านอยู่บริเวณเดียวกันห่างกันประมาณสักยี่สิบเมตรค่ะ

นี่ก็ก็ติดยาเสพติดเสพยานะครับ ครับ ค่ะ

หลุดมาพ้นโทษมาจาก

ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของการติดตามก็

ผมเองก็ได้ประชุมชุดสืบสวน ของจังหวัด เร่งรัดติดตาม
ชุดของสถานีตำรวจซึ่งและติดตาม
ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับ
มีการเกาะติดตัวผู้ต้องสงสัยตัวตัวผู้ต้องสงสัยที่ออกหมายอยู่นะครับ ค่ะ
เร็วนี้ก็จับกลุ่มตัวได้นะครับไม่ไม่ไม่ไม่น่าห่วง
แต่พฤติกรรมโหดร้ายของคนร้ายเนี่ยนะครับ
ซึ่ง ได้ทำการอุกอาจเข้ามา
อาวุธปืนยิงคนที่อายุขนาดนี้ซึ่งไม่ได้มีทางต่อสู้อะไรเลย
แถมยังขอชีวิตด้วยนะครับซึ่งก็ ใจร้ายมากนะครับ
เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับให้กับพ่อแม่ผู้ปกครอง
เรื่องของบุตรหลานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดเนี่ย
อย่าไปปกปิดข้อมูลนะครับแจ้งเบาะแสให้กับเจ้าที่ตำรวจ
ได้เข้าไปดูแลด้วยในหลายๆเรื่องนะครับซึ่งก็ ตรงนี้ฝาก
ฝากถึงผู้ปกครองด้วย เรื่อง นี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ค่ะ
เรารวบรวมเป็นหลักฐานเรียบร้อยซึ่งก็จะจับตัวได้ในเร็วๆนี้แหละครับ
เกาะติดอยู่นะครับ ติดตามอยู่นะครับค่ะ
ค่ะคือจากรายงานข่าวบอกว่าคนร้ายเนี่ยเป็นหลานชายอดีต
นายทหารยศพลโทและเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดนครศรีธรรมราช
ตรงนี้จริงไหมคะและถ้าจริงจะส่งผลต่อการทำคดีไหมคะ
ไม่ไม่เกี่ยวเลยนะฮะไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับไม่ไม่ ไม่เกี่ยวเลยไม่
ผลต่อการดำเนินคดีใดๆทั้งสิ้นและผมก็เชื่อว่า อ่า
ข้องเลยนะครับไม่ เกี่ยวข้องเลยอ่าอ่าพฤติกรรมของ เด็กพวกนี้เป็นพฤอืม ค่ะ

ค่ะ จึงฝากคนที่ไม่มีทางต่อสู้
ซึ่งเรื่องนี้ก็ให้ความมั่นใจ
ไม่ต้องห่วงว่าถูกจับแน่นอน
ไม่กี่วันข้างหน้านะครับ ไม่กี่วันนี้เราก็เกาะติดนะฮะเกาะติดค่ะ
ตั้งแต่วันแรกแล้วนะครับรายละเอียดนี่พอไปถึงที่เกิดเหตุตรวจที่เกิดเหตุ รวบรวมพยานหลักฐาน
แบบนี้นะ ซึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ ค่ะ
แล้วก็เป็นกลุ่มเครือข่ายของยาเสพติดของโซนตรงนั้น นะครับ
พลตำรวจตรี วันชัยค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ไอ้เรื่องครับครับ
ในเรื่องของจะเกี่ยวข้องกับบุคคลผู้มีอิทธิพลหรือไม่มีอิทธิพล
ไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้เราไม่ละเว้นและไม่ไว้หน้าใครอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ค่ะ
ค่ะ แล้ววัน ในไม่เกินสองวันนี้ก็จะขออนุมัติหมายจับอีกรายหนึ่งนะครับ

การคะ อืมอืม ค่ะแบบนี้จะดูแลปัญหานี้ในพื้นที่ยังไงเพิ่มเติมบ้างคะ ยาเสพติดเรื่องยาเสพติด ยาเสพติดครับ
ตอนนี้เรามีมาตรการเข้มข้นนครศรีธรรมราชเนี่ยเรื่องอาวุธปืนเนี่ย นะครับ

นะครับ กับอาวุธปืนที่ได้รับอนุญาต
แล้วก็การแก้ปัญหาต่างๆในรอบ
โดยเฉพาะพวกยาเสพติดเนี่ย
เนี่ยจับยาเสพติดก็ได้อาวุธปืน
จับอาวุธปืนก็จะได้ยาเสพติด อื

ตั้งตัวชี้วัดไว้สูงมากนะครับว่า
เป็นลายเลยนะจะต้องแต่ละสถานีตำรวจจะต้องจับกุมอาวุธปืนได้

ในแต่ละลายเนี่ยบางทีก็ได้สองกระบอกสามกระบอก
แล้วก็มีการตรวจค้นอย่างต่อเนื่อง
ที่นะครับข้อมูลพวกนี้เราเตรียมพร้อมหมด

นะครับแต่การกระทำอุกอาจอย่างนี้ค่ะ
มันเป็นการกระทำที่ไม่ควรอย่างยิ่ง

ก็เป็นเรื่องของกลุ่มคนจะไปเดือดร้อนคนอื่นไม่ได้

พลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษนะคะผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราช
สารอนุมัติออกหมายจับเรียบร้อย

แล้วก็ไม่มีผู้มีอิทธิพลใดมากดดันในเรื่องของการทำคดี
ก็จะดำเนินการตามขั้นตอนกระบวนการของกฎหมายต่อไป